มาดูเรื่องของลอตเตอรี่คุณผู้ชม สืบเนื่องจากงวดที่แล้ว ครับ
ยังไม่จบเก็บตกกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเขาถูกรางวัลที่สอง
ได้เงินสองแสนบาทเอาลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินนะคะ
ปรากฏว่าร้านที่รับขึ้นเงินเนี่ยเขาไปตรวจสอบเป็นลอตเตอรี่ปลอมค่ะ
คุณผู้ชม นี่นะคะร้านนี้เลยนะคะเมื่อช่วงเที่ยงนะคะ
คุณสุทัศน์เกี่ยวข้องก็อายุหกสิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านนี้ค่ะ
เป็นร้านขายหนังสือแล้วเขาก็รับซื้อรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลด้วย
อยู่ที่เทศบาลเมืองกะบี่ก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเอาลอตเตอรี่มาฉบับหนึ่ง
ขอขึ้นเงินรางวัลกับทางร้านบอกว่าถูกรางวัลที่สอง
เงินรางวัลเนี่ยสองแสนของงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับ
เอ่อ ระบุตัวเลขรางวัลก็คือ แปดเจ็ดเจ็ดสามห้าสอง
แต่ว่าคุณผู้ชมดู โอ้โหชัดมาก
คือผู้สื่อข่าวเราเนี่ยเขาบอกว่าไม่เนียนต้องไปเรียนมาใหม่
เขามาอย่างนี้เลยอะมาดื้อเลยนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาจะไปตรวจเขาก่อนจะขึ้นเงินเขาต้องไปตรวจสอบก่อนใช่ไหม
ว่าของจริงหรือของปลอมอ่าปรากฏว่าข้างหลังเนี่ย
ตรงเลขสองเนี่ยมีการตัดแปะแบบเนี้ยนะคะเดิมเนี่ยมันเป็นเลขเจ็ด
แล้วเอาไปแปะแบบนี้คือไม่เนียนเลยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอกข้างข้างเนี่ยมันก็จะมีมันมีตรงเนี้ยกำกับแปดเจ็ดเจ็ดสามห้าเจ็ด
แต่ทำไมตัวเลขเป็นสองใช่ไหมคะเขาบอกไม่ใช่แล้วนะคะ
นายสุทัศน์เขาเลยโทรแจ้งตำรวจนะคะที่สภ.เมืองกระบี่ให้มาจับตัวนางสาวนุชพุทธิวงศ์
อายุ หกสิบสี่ ปีที่เป็นคนเอาลอตเตอรี่ปลอมฉบับนี้มาขึ้นรางวัลค่ะ
เอาสลากมาจากไหนเอามาจากเขาให้เขามาถามเขาว่านั้นให้เอามาถามดูเขาว่านั้น
เขานี่หมายถึงใครเขาจึงหมายถึงผัวนี่แหละแต่เราไม่รู้เป็นผัวพี่
ที่ถูกนี่เราไม่ใช่รู้เราอยู่อีสานนู่น จ้า เป็นผัวพี่เหรอ
ตัวพี่บ้านอยู่ไหน อยู่หนองทะเลนี่จ้ะแต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนเขานั่นอยู่เชียงราย
ไหนล่ะบัตร ไม่ดูไม่ได้ดูเพราะว่ามาหาหมอเขายื่นให้เราก็มาเลย แต่พี่ไม่ได้ดูให้ดีหรอว่ามัน
เพราะว่าให้มาถามดู อ่าค่ะ โอ้พี่นุษย์เป็นผมผมดูนะ
รางวัลที่สองเนี่ย แล้วโอ้ โหแปะมาอย่างที่คุณวราพรบอก โอ้โ หค่ะ
ว่าไงนะทำไม่เนียนต้องเรียนมาใหม่นะ ทำไม่เนียนต้องเรียนมาใหม่
แต่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ยังไงเพราะอย่างเมื่อกี้ที่พี่เขาให้สัมภาษณ์
เขาบอกว่าสามีเขาเมื่อกี้เราเห็นในลอตเตอรี่ใช่ไหม
จะมีเซ็นข้างหลังไว้ด้วยชื่อว่าพานุวัฒน์ชัยวงศ์
เขียนเอาไว้พร้อมทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยเขาบอกเนี่ยสามีเขา
เขาไม่ได้เขาไม่รู้เรื่องนี้สามีเขาเนี่ย
ให้เขาเอาลอตเตอรี่ฉบับนี้มาขึ้นเงินเขาเองก็ไม่รู้ว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอม
นะคะเพราะข้างหลังมันเขียนชื่อเป็นชื่อของสามีเขา
แต่ว่าตำรวจก็ไม่รู้ค่ะก็ต้องทำไปตามที่เห็นเนี่ยนะคะ
สอบสวนดำเนินคดีนี่นี่มีเขียนไว้ด้วยนะคะแล้วก็ดำเนินคดี
ฐานปลอมและใช้เอกสารปลอมในการขึ้นเงินรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ส่วนตัวของสามีที่ถูกอ้างถึงจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ตำรวจก็ต้องติดตามตัวมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันใคร ยื่นให้ช่วยขึ้นเงินรางวัลให้หน่อยเราก็ต้องเช็คให้ดีๆเนาะไม่งั้น เราก็อาจจะวุ่นวายแบบนี้ได้นะคะ ใช่หรือ ไม่ใช่ อะไรนะคะ ฮะ อืมคุณวราพร มีจะให้ผมไปขึ้นรางวัลให้บ้างไหมฮะ มีให้ผมจะไปขึ้นรางวัลให้บ้างไหมฮะ อ่า มีฉบับเก่าๆซึ่ง ไม่มีแนวโน้มว่าจะถูก